ไปต่อที่จังหวัดชลบุรีนะครับมีเหตุการณ์รถคันหนึ่งครับถูกเพลิงไหม้ปริศนาอยู่ในสุสานแห่งหนึ่งครับแต่ว่าในรถนั้นไม่พบว่ามีใครอยู่แต่มีบัตรประชาชนกับมือถือของบุคคลบุคคลหนึ่งตกอยู่ในรถนะครับ ค่ะ
ไปดูเหตุการณ์นี้เนื่องจากกู้ภัยเขาไปเจอแล้วก็ไลฟ์สดเอาไว้เป็นคลิปออกมาให้ชมกันไปชมครับ
เวลาสิบแปด สิบห้านาทีฮะ พบรถไฟไหม้ สุสาน กลางเห ดับเพลิงอบตพระได้ออกมาดูฮะ
เราไม่สามารถที่จะนี่อะไรเพราะมัน เหลือแต่ซากนะครับ
ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพที่กู้ภัยเขาเข้าไประงับเหตุ
แล้วก็เลยไลฟ์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ของเขา นะฮะ ยังไหม้อยู่เลยนะครับเออคือยังสังเกตเห็นไฟอะยังมี ติดอยู่เลยนะ
เป็นสภาพรถที่มันโอ้โหแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วอะฮะไหม้ทั้งคันแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสุสานกังเฮ่นะฮะตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

นายมงคลบัวคลี่เป็นพนักงานดับเพลิงองค์การบริหารส่วนตำบลบางพระ
เขาไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊กแล้วก็บอกว่าเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เร่งฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามได้แล้วนะครับ
แล้วพอไฟดับปุ๊บเข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นเป็นทะเบียนตกอยู่นะฮะ
คือเจ็ดกไก่พพสามหกศูนย์เจ็ดกรุงเทพมหานคร
แต่ว่าไม่เจอว่าใครเป็นเจ้าของรถอยู่ในพื้นที่เลย
ค้นไปค้นมาไปเจอบัตรประชาชนของหนึ่งบุคคลตกอยู่ระบุชื่อคือนายสุทธิพันธ์วงขวัญเมืองอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ใกล้กันกับรถนั้นไปพบเตาถ่านซึ่งถูกจุดเอาไว้แล้วนะฮะถูกทิ้งเอาไว้ด้วย
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจุด แล้วไม่รู้ว่าคนที่อยู่ในบัตรประชาชนนั้นเป็นใครและอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบ
ก็เลยเก็บทั้งหมดทั้งมวลไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ขณะเดียวกันใกล้กับจุดที่พบรถนั้นไปพบรอยเท้าหนึ่งรอยมีรอยลากเป็นทางยาวบนพื้นย่า
เส้นทางได้ว่าเป็นรอยลากจากหงซุ้ยหรือว่าหลุมฝังศพเนี่ยนะ
ตรงไปยังรถเก่งคันนี้ที่มีเพลิงไหม้
แต่ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นรอยลากที่เกิดขึ้นจากอะไร
ใครไปลากลากใครลากจากไหนไปไหนก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน
ตอนนี้ตำรวจของภูทรศรีมราชาลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่
แล้วก็กระจายกำลังติดตามผู้ก่อเหตุพร้อมประสานกองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปแล้วก็ต้องไปตรวจสอบว่า
บุคคลที่เป็นชื่อในบัตรประชาชนคือนายสุธิพันธ์วงขวัญเมืองนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้อย่างไรนะครับ